หลายคนเห็นทีเซอร์เห็นตัวอย่างกันไปแล้ว
สำหรับละครของพี่แอนทองประสม

คุณดูทีเซอร์ไปอุ๊ยเลิฟซีนอะไรดุเด็ดเผ็ดมันขนาดนั้นน่ะ
คุณผู้ชมค่ะชื่อพี่แอนทองประสม
ชื่อนี้เนี่ยการันตีผลงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังมานักต่อนักแล้วนะจ๊ะ
แต่ใครจะไปคิดว่าตัวแม่อย่างพี่แอน
จะประกาศออกสื่อว่าละครเรื่องเกมรักทรยศเนี่ย
ละครที่ต้องเล่นบทสามีภรรยากับพระเอกรุ่นน้องอนันดา

บทที่ได้รับหนักทุกด้านจริง

แต่ที่หลายคนฮือฮาคงหนีไม่พ้นค่ะ
บอกเลยนะคะเปิดตัวอย่างแรกออกมาเพิ่งปล่อยออกมานะ

ร้องแบบวู้ว้าว ว้าว เออ

จริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ทุ่มสุดตัวนะคะก็แอบกังวลเหมือนกันว่าคนดูเนี่ย

เวลาเลิฟซีนเขาจะเหมือนไถขึ้นไถลง
แต่จริงมันไม่ได้โดนอะไรเลยคือเขาผ่าน
แต่ทำโดยกล้องแบบเข้ามามันจะเห็นว่าเหมือนโดนมากอะไรอย่างนี้
อันนี้คือความมืออาชีพของเขาที่แอนก็งงไปเลยงงไปเลย
มันดูหวือหวามากจนเราก็ไม่รู้ว่าอันนี้ออกอากาศได้จริงเหรออะไรอย่างนี้
แอนก็ทำละครเล่นละครมาสามสิบกว่าปี
เราก็ไม่เคยเจอลีลาแบบนี้อะไรอย่างนี้

ก็หนักสุดแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องเลิฟซีนเรื่องนี้จะหนักสุดนะคะ
มันมีทุกอย่างในเรื่องนี้ที่มันสุดจริง
ทั่วไปวงการบันเทิงนะเขาเอาฉากแซ่บเรียกแขกนิดนึง
แต่ว่าเข้มข้นคือดราม่าเข้มข้นเป็นความสัมพันธ์ของสามีภรรยา
ที่มันแบบว่าชิงลักหักเหลี่ยมโหดกันจริง
ใช่เป็นรักเป็นเขาเรียกว่ามันมีมือที่สามเข้ามาทำให้บ้านแตกว่าอย่างนั้นเถอะ ค่ะ
แต่คุณอนันดาพระเอกของเรื่องเนี่ยบอกว่า
พี่แอนยอมรับเลยว่าเล่นเรื่องนี้หนักที่สุดในชีวิตเลยนะ
แล้วกว่าจะดึงตัวเองออกมาได้คือต้องคอยสะกิดกัน

เออเดี๋ยวต้องรอดูแล้วแหละว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นยังไง